ครับ ก็อยากจะขอความร่วมมือนะครับเพราะว่าไม่
ให้เป็นแค่เหมือนเราโพสต์ในโซเชียลมีเดียแล้วก็หาย
ไปเหมือนแบบสนุกเพราะว่าเราก็จริงจังแล้วก็อยาก
ให้มีรูปธรรมในการที่เราเออมายื่นมาที่ศูนย์ร้องทุกข์
ละเลิกสูบบุหรี่ฉลามอยู่แล้วนะครับซึ่งผมว่าหน่วยงานที่จะช่วยเราได้ดี

แล้วทำให้ทำให้ผมว่าการอัตราการลดการบริโภคหูฉลามเนี่ยน่าจะลดลงอย่าง

แล้วก็จัดงานเลี้ยงโดยใช้หูฉลามอะไรอย่างเงี้ยผมคงต้องออกมาท้วงอยู่แล้วด้วยโอเคหนึ่ง
ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเราบ้านเราไม่ได้มีกฎหมายอย่างอย่างแคนาดาเนี่ยเขาห้าม
นำเข้าส่งออกครีบฉลาม อย่างรัฐบาลจีนเนี่ยตั้งแต่ปี ห้าหกเนี่ยเขาก็จะไม่ในงานเลี้ยง
รัฐบาลทุกชนิดจะไม่มีการไม่มีการนำหูฉลามขึ้นโต๊ะแน่นอน เราก็รู้สึกว่าอาจจะผิดหวังละกันไม่ได้มีสิทธิ์ไปโมโหอะไรใครนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นกฎหมาย
สิ่งที่มาวันนี้ก็คือมาขอความร่วมมือ มาโน้มน้าวจิตใจคนให้เห็นความสำคัญของฉลามบางคนก็เอามีบางคนบอกทำไมถ้าเกิดทำไมไปรณรงค์ไม่ให้กินหมูกินวัวกินไก่ซึ่งจริงอันนั้นอาจจะหลงประเด็นนะครับไม่ได้

เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นมังสวิรัตินะครับ

แต่มาในเรื่องของการรักษาระบบนิเวศ
คือฉลามไม่ได้มีผลมากกับระบบนิเวศนะครับ

ถ้าไม่มีฉลามเนี่ยก็แย่แน่นะฮะทั้งธุรกิจท่องเที่ยว
ทั้งระบบนิเวศมารีนเขาเรียกว่าใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นศิลธรรมก็เป็นส่วนหนึ่ง
คือฉลามไม่ถูกตัดครีบเนี่ยตายอย่างทรมานแน่นอนฮะ
ถ้าคนไทยคิดสงสารถ้าเกิดเห็นแล้วสงสาร
แล้วนำไปสู่การงดไม่กินก็ดีครับ

คิดว่ายังมีหลายคนไหมคะที่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย

ไม่คิดว่าเราเป็นประเทศที่ส่งออกหูฉลามเยอะขนาดนี้นะครับ
เราไม่รู้เราคิดว่าโอ้จีนนี่แหละต้องกินเยอะแน่เลยอะไร

ก็รู้สึกว่าแล้วเราบ้านเราธุรกิจท่องเที่ยวก็เป็นธุรกิจสำคัญ
หลาย ๆ ธุรกิจนะครับ ตอนนี้เรามีในใจไหมคะว่าอยากให้ไทยอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยลดลง

จริงอย่างวาเอทเนี่ยเราทำทั้งทั่วเอเชียนะครับ

บ้านเราที่มีกฎหมายมาช่วยอย่างเลือกอาหารจะนำ

ว่าเออถ้าเกิดล่าหูฉลาม

เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเห็นความสำคัญมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ

และอย่างก็ที่บอกว่าอย่างฉลามเป็นสัตว์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
อายุในการตั้งคันก็ หนึ่งถึงสาม ปีบางที
เฉลี่ยนะครับไม่ได้กินกันง่าย
แล้วถ้าไม่มีฉลามเนี่ยมันก็กระทบหลายอย่าง
ทั้งระบบนิเวศในทะเลปะการังปลาก็จะหายไปอะไรอย่างนี้ครับ
มันไม่ได้เหมือนกับว่าผมไม่ได้บอกว่าโอ้โหห้ามกินสัตว์อะไรเลยอะไรอย่างนี้ครับ

ทำให้มีสารพิษมีโลหะหนักเยอะ

คือซอสคือการปรุงมากกว่า
มาว่าทำไมไม่มีอะไรเสียเนี่ย หลังจากที่คุณโพสต์ไปก็น้องมาริยาก็โพสต์พี่นัทมีเรียก็โพสต์ คนในบันเทิงเริ่มตื่นตัวมากขึ้น ครับ ก็ขอบ
คุณพี่น้องในวงการนะเพราะว่าอย่างที่เราบอกนะครับว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
บางคนอาจจะแบบทำทำไมเวอร์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้จริงผลกระทบ
มันมากกว่ามากกว่าที่เราคิดเยอะนะครับแล้วก็ แล้วก็เขาเรียก
ว่าอะไรอะสำคัญจริงกับเรื่องนี้ครับ ยังไม่เข้าใจ

เพราะว่าช่วยกันเพื่อจริงเพื่อตัวเราเอง

แล้วก็แล้วอย่างที่บอกถ้าเป็นเรื่องศิลธรรมเนี่ย

เพราะว่าเรือเนี่ยเขาก็ต้องสแปรที่ไว้เยอะ

เขาจะไม่เอาตัวขึ้นมาว่าตัวมันกินพื้นที่เขาอะไรอย่างนี้ไหม

โอเคบางคนจะบอกหมูวัวไก่ก็ทรมานเหมือนกัน
ซึ่งก็ใช่ครับแต่จริงถ้าไม่มองเรื่องศิลธรรมเนาะ

ก็สำคัญจริงครับก็ต้องอยากจะรณรงค์
ว่างดบริโภคซุปหูฉลามทุกชนิดนะครับ

เวลาผมไปงานแต่งตอนเด็กครับ
งานแต่งงานเลี้ยงสมาคมอะไรอย่างนี้ก็ทาน

แล้วก็วันนี้ที่มาประเด็นก็คือโอเคก็บอกทางรัฐบาลว่า
ถ้าเกิดงดได้ก็ดีนะครับแล้วก็ถ้าช่วยรณรงค์ช่วยเราได้อีกแรงหนึ่งก็ดี
วันนี้เราก็มาร่วมมือกันกับเก้า เก้าองค์กรนะครับ ก็เยอะมากไงก็เดี๋ยวฝากฝากด้วยนะครับ
ขอไหมเขาคงไม่ได้ฟังเรานะครับแต่หมายถึงว่า ขอความร่วมมือแล้วกัน
ถ้าเกิดตระหนักเห็นถึงปัญหาอย่างนี้แล้วผลักดันอะไรเนี่ยแล้วเราช่วยกันได้ก็จะดีมากครับ
ไม่ได้ง่ายก็ค่อยพัฒนาไปทีละทีละขั้นตอนก็ได้ครับ